อยากมีลูก อยากมีลูก อยากมีลูก ขวัญใจเย็นๆก่อน แต่งงานก่อน เออ
พี่หญิงลีศรีจุมพล

คุณผู้ชมเป็นยังไงไปคุยกันหน่อยนิดนึงก็แล้วกัน

คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
เออ เอสเปรสโซ่

เรื่องที่ว่าความตั้งใจอยากมีลูกแล้ว
ที่ยังมีเหมือนเดิมหรือเปล่าตั้งใจอยากมีลูกหรือเปล่า
หญิงลีบอกทันทีว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะจ๊ะ

ลูกทุ่งสาวยังบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่ซีเรียสเลย
ที่ถูกเมาว่าโอ๊ยจะท้องก่อนแต่งหรือเปล่า
เพราะว่าความรักมันอยู่ที่คนสองคน
และความเข้าใจของคนในครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ส่วนที่ว่าพ่อของลูกตอนนี้พี่ก็คบศึกษาดูใจกันมา

ปีนะนี่เพิ่งรู้ว่าพี่หญิงลีมีแฟน

เพราะว่าอะไรเพราะว่าแกไม่อยากเปิดตัว

มันสะเตือนใจคุณผู้ชมค่ะเอาไปฟังเสียงนิดนึง
ก็จะออกมาบอกทุกคนว่าหญิงลีสมหวังเรื่องมีทายาท
ในถึงในถึงเวลาตอนนั้นก็คงก็คง
เขาก็คงจะต้องแบบเหมือนเปิดตัวอัตโนมัติ

ก็คงไม่ใช่กระบอกไม้ไผ่นะ ใช่กระบอกไม้ไผ่นะ
ต้องเป็นคนนะต้องเป็นต้องเป็นผู้ชายที่ใจดีหน่อยนึง
อยากมีทายาทเยอะ อ่า

แต่เพลงล่าสุดคิดซิกคิดซิกค่ะ
ปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า
แสมากตอนนี้ ชม